แต่ว่างวดถัดไปเนี่ยเรามาลุ้นกันเองดีกว่า
ไปดูหน่อยว่าเขามีเลขอะไรปรากฏที่ไหนกันบ้าง

ไปดูนะฮะพาขึ้นเชียงใหม่กันก่อนคุณผู้ชม
ไปที่วัดพระธาตุดอยคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
คลาคล่ำไปด้วยประชาชนนับหมื่นหมื่นคนมาจากทั่วทุกสารทิศนะฮะ
พากันไปร่วมงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุ
แล้วก็ยืนต่อแถวเพื่อไปรอรับล็อกเก็ตหลวงพ่อทันใจ
รุ่นที่หนึ่งนะก็มีพระครูสุนทรเจติยามรักเจ้าอาวาสเป็นผู้มอบให้ครับ
ทางวัดก็เตรียมล็อกเก็ตเอาไว้แจกฟรีกว่าแสนองค์นะฮะ
แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษที่เหมาะแก่การบูชาห้อยคอเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
สำหรับที่วัดพระธาตุดอยคำมีพระเจดีบรรจุเกษาธาตุ
หรือว่าเส้นผมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งเชื่อว่ามีอายุ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ปี นะฮะ
โดยพระนางจามเทวีกษัตรีเมืองลำพูนเป็นผู้สร้างเจดีแห่งนี้เอาไว้นั่นเองนะครับ

ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคึกคักมากคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็แห่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอโลภขอขอโชคขอลาภกันคึกคักเลยนะครับโดยเฉพาะบรรดานักเสี่ยงโชคพากันไปไหว้หุ่นปั้นตาทองนิ้วรายครับ
ร้อมกับส่องหาเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าหุ่นนะไหนดูซิว่าเลขอะไรนะฮะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะมีชาวบ้านถูกรางวัลกันหลายคนครับ
ทำให้งวดนี้แม้พอข่าวออกไปงวดนี้ก็ไปกันเยอะมากขึ้นนะไปรุมล้อมอ่างน้ำมนต์จนแน่นเลย
บางคนก็ใช้เนี่ยฮะโทรศัพท์มือถือดุมถ่ายดูซิว่าเอ้ยมันเป็นเลขอะไรแล้วก็นำไปฝากญาติที่ไม่ได้มาด้วยนะครับ
ขณะที่แผงลอตเตอรี่มากกว่า สี่สิบ แผงบริเวณหน้าศาลาการประเรียนก็มีชาวบ้านนะฮะแห่กันไปซื้อเลขเด็ดของตาทองนิ้วรายเนี่ยพอดูอ่างน้ำมนต์เสร็จปุ๊บก็จะไปดูว่ามันเลขมันตรงกันหรือเปล่านะที่แผงก็ขายดิบขายดีนะเกลี้ยงแผงเลยนะก็มีชาวบ้านบางส่วนเลือกซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอสัญกรรมของพลเอกเปรมด้วยนะก็เรื่องของอายุเรื่องของเวลานี่นี่เลขชัดมากเลยเนี่ยอะไรเนี่ย เจ็ดอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน เอาให้ดูกันเองแล้วแต่จะมอง อ๋อ